คุปตะนันคุปตะนันคุปตะนันครับเนี่ยคุปตะนันมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไม่อยู่บ้านสองสามวันไปเล่นสงการมาพายุฤดูร้อนพัดมา ท่วมปิวหายไม่รู้ไปไหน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

แต่ก็ยังมีบางจุดบางพื้นที่ที่ต้องเตรียมรับมือกันต่อไปโดยเฉพาะบริเวณปีกตะวันตกของภาคนะครับวันนี้ตลอดทั้งวันเน้นๆนะครับในบริเวณพื้นที่แนวตอนกลางประเทศนะครับตั้งแต่พื้นที่

ส่วนใหญ่หลังจากนี้เนี่ยนะครับจะค่อยๆ เคลื่อนตัวต่ำลงมาปกคลุมในบริเวณพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครแล้วก็ภาคตะวันออกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ภาคเหนือเนี่ยนะครับจังหวัดที่ต้องระวังฝนในวันนี้ครับ
แต่ว่าความรุนแรงเนี่ยนะครับก็จะเบาลงกว่าช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าบริเวณทางตอนบนจังหวัดเลยน้องคายเหล่านี้ก็อาจจะต้องระวังกันอยู่
เพราะว่าจะได้รับอิทธิพลจากคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก

ส่วนบริเวณตอนกลางถือว่าเป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังเช่นเดียวกัน
หลายคนเดินทางกลับมากรุงเทพมหานครใช้เส้นทางเหล่านี้นะครับ
ตั้งแต่ตอนนี้ต่อเนื่องไปจนถึงช่วงประมาณ

ภาคตะวันออกเช่นเดียวกันนะครับเกือบทั้งภาคนะครับ
นครนายกชนบุรีปราจินบุรีระยอง

พื้นที่เหล่านี้ต้องระวังฝนอย่างต่อเนื่องนะครับ
ก็จะมีบทบาทต่อเมืองไทยของเรา
คาดการณ์ว่าจะอยู่ถึงวันที่สิบแปดนะครับ
ก็หลังจากนั้นฝนจะลดลง

แต่ว่าโอกาสการเกิดฝนยังมีอยู่
อย่างที่บอกไปแล้วครับว่าในบริเวณตอนกลางประเทศไทย

ในบริเวณหลายจุดหลายพื้นที่อาจจะต้องเตรียมรับมือ
หลังจากนี้เป็นต้นไปอาจจะต้องเตรียมตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วย
เพราะว่าหลังจากรอบนี้แล้วมีอีกรอบหนึ่ง
มาอีกเหรอคะ มารอบที่สามแล้วนะ มาอีกรอบหนึ่ง ถูกต้องนะครับ
แต่ว่าช่วงระยะเวลาตั้งแต่ตอนนี้ต่อเนื่องไปจนถึงรอบที่จะมารอบใหม่

สัปดาห์ที่แล้วโอ้โหร้อนจัดแดดแรง
แต่ว่าสัปดาห์ที่จะถึงนี้หลังจากนี้เป็นต้นไป
เนี่ยอากาศจะเหมือนก่อนช่วงที่เราเจออากาศหนาวๆกัน จะท้องฟ้าอึมครึมอึมครึมหน่อย นี้ก็จะไม่ร้อนมากเหมือนช่วงก่อนหน้านี้ นะครับ เป็น หนาวอีกแล้วอืมอาสอ๋อ

ดูกันต่อช่วงแปดโมงเดี๋ยวมาอัปเดตให้ฟังเลยว่าจะมาช่วงไหน ต้องจุดไหนต้องระวังเดี๋ยวมาติดตามกันต่อเดี๋ยวตอนนี้เดี๋ยวขอไปหาส้วมก่อน อั้นมาสามวันแล้วนะฮะ ตอนนี้โอ้โหไม่ไหว จริงๆ อืม ค่ะ โอ้โห ถ้าไม่ไหวถ้าไม่ไหวจริง ๆ หลังบ้านตรงไหน ก่อน ก็ได้ เ สียม ต้องแล้วแหละให้ปุ๋ย ให้ปุ๋ยหน่อยนะ ค่ะ เดี๋ยวมาเจอกันแปดโมงอีกฮะ เสียมเสียม ต้นทุเรียนนี่น่าจะเหมาะอยู่นะฮะเดี๋ย วเดี๋ยวเดี๋ยวไป หาดูก่อน เดี๋ยวมาเจอกันแปดโมงครับ ผม สวัสดีครับ เออ